เอาดูเหตุการณ์ระทึกกันหน่อยนะคะต้องบอกว่าอันนี้ระทึกจริง
ไม่กี่นาทีแต่เรียกว่าระทึกแบบอัตราการเต้นหัวใจสูบฉีดเลยนะคะ

คนที่อยู่ข้างในติดอยู่ออกมาไม่ได้นี่พลเมืองดีกระโดดน้ำลงไปช่วย

พลเมืองดีสี่คนพยายามจะเอายังไงดีเอายังไงดี

ทุบกระจกแล้วช่วยเด็กออกมาได้
พลเมืองดีคนที่ห้าพายเรือมารับเด็กก่อน
แต่ยังเหลือคุณตาติดอยู่ในรถนะคะ
เอายังไงดีล่ะรถก็จมลงน้ำก็ไหลเข้าไปเรื่อย
รถนี่ตอนนี้โผล่แค่หลังคาแล้วอะค่ะ
พลเมืองดีทุกคนไหว้ลงไปช่วยคุณตานะคะ

แล้วก็พยายามดึงตัวคุณตาออกมาจากรถที่จมน้ำได้สำเร็จค่ะ
คนที่อยู่บนฝั่งนี้เขาลุ้นกันแบบแทบหยุดหายใจนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองซูโจทางตะวันออกของจีนค่ะ
ย่องพลเมืองดีทั้งสี่คนที่ช่วยชีวิตสองตาหลาน
ขณะที่สถานีตำรวจคุณชาญกำลังตามหาพลเมืองดีคนที่ห้า

คือพอเขาช่วยเสร็จปุ๊บเขาหายไปเลย
ก็เลยอยากจะตามตัวมาเพื่อแสดงความชื่นชมแล้วก็ขอบคุณ
ในวีรกรรมอันกล้าหานี้ของพวกเขานะคะ ครับ